ที่จังหวัดกำแพงเพชรมีเหตุการณ์วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกัน

แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นพ่อของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ไปทะเลาะกันนี่แหละ

อีกฝ่ายหนึ่งเอาปืนลูกซองยิงใส่หลัง
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ากระสุนเข้าที่หลังเขา
รูอะครับ ห้าสิบนัดแต่ที่เห็นภาพเนี่ยเขาไม่ตายนะครับ โอ้โห
คือเป็นลูกปลายใช่ไหม อ่าเขารอดมาได้คำถามคือเขาห้อยพระอะไรมีของขลังเหรอ
ทำไมหนังเหนียวโดนไปห้าสิบรูขนาดนั้นถึงรอดมาได้ติดตามจากรายงานเลยฮะ
นี่คือร่องรอยลูกกระสุน ห้าสิบ นัดบนแผ่นหลังและหัวของนายประภัยเทพวันอายุ สี่สิบห้า ปี
ชาวบ้านหนองเตาอิฐหมู่ สิบเอ็ด ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร
หลังถูกวัยรุ่นใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นยิงใส่จากด้านหลังแต่เจ้าตัวไม่เสียชีวิต
จนเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านว่าเป็นเพราะบารมีหลวงตาเป้าขันติโก
อดีตเจ้าอาวาสวัดน้องเตาอิฐที่มรณภาพไปเมื่อปี สองพัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
นายประภัยเล่าว่าวันเกิดเหตุตนเองออกไปตามหาลูกชาย
ที่กำลังทะเลาะวิวาสกับคู่อริ
และพยายามเข้าไปห้ามปามแต่คู่กรณีของลูกชายไม่พอใจปลีเข้ามาทำร้าย
จึงวิ่งหนีตายก่อนถูกปืนยิงใส่ด้านหลัง
ทำให้ลูกกระสุนฝังในตัวห้าสิบนัดแต่ไม่เสียชีวิต
จุดท้ายทอยหัวนี่หมดเลยแล้วก็ข้างหลังครับ แล้วก็ ขมับตอนนี้ก็มีอาการแบบเคืองๆเหมือนกันแต่คือแผลยังไม่แห้งครับ เป็นไง เจ็บไหมแต่หมอบอกว่าตอนนี้คือมันไม่ได้ทะลุออกไปแล้วมัน ไม่ครับเขาบอกว่า หมอเคยคุยผมว่า ดีนะคือ ลูกกระสุนไม่เคยเจาะกระโหลกเลยเขาบอกไม่เข้าถึงกระโหลกเลยเขาบอกอาจจะมีบางเม็ดบ้างคือแต่ไม่มีอันตราย เจ้าตัวเชื่อว่าเพราะบารมีหลวงตาเป้าช่วยเหลือเอาไว้
ซึ่งพกรูปเหรียญหลวงตาเป้าติดตัวตลอดเวลา
และระลึกถึงทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
สำหรับหลวงตาเป้าเป็นพระที่มีอิทธิฤทธิ์ด้านคงกระพัน
ฟันแทงไม่เข้าแคล้วคลาดปลอดภัย
จนทำให้ชาวบ้านนับถือก่อนมรณภาพในปี สองพัน
ด้านพันโทสุนิยมสุวรรณชาติอายุ หกสิบห้า ปี
รองนายกสมาคมยิงปืนชากังราว
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนเปิดเผยว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเครื่องรางของคลัง
แต่น่าจะเป็นเพราะกระสุนปืนที่มีขนาดเล็ก

และปืนที่ใช้เป็นปืนสั้นไม่มีแรงส่งลูกกระสุนมากพอ
ต่างจากปืนยาวที่จะมีแรงส่งลูกกระสุนมากกว่า
ปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยมันจะลำกล้องมันสั้น แล้วความรีดลูกก็น้อย การออกของของกระสุนเนี่ยมันไม่มีแรงส่งพอ

และไม่สามารถที่จะไปทำลาย

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน